คุณชูวิทย์ไม่ได้หยุดนะครับ ไปพบบิ๊กโจ๊กเสร็จปั๊บกลับมา
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวใหญ่เลยคุณผู้ชมหลังจากยื่นหนังสือเสร็จนะครับ
ข้อมูลเด็ดชุดใหญ่ที่คุณวรพรเล่าไปแล้วนะฮะ
โอ้แต่ก่อนจะเข้าประเด็นมีพิธีแม่มันต้องมีครับ
มันต้องมีกิมมิกถ้าคุณชูวิทย์มาเนี่ยทำอะไรนะพี่
เทเกลือใส่พริกครับแล้วเผาหรือที่เราเรียกว่า
เผาพริกเผาเกลือนั่นเองฮะให้กับคนคนหนึ่ง
คุณชูวิทย์บอกว่ากลุ่มคนจีนที่มาสร้างปัญหา
ในขณะนี้ต้องทำความเข้าใจเป็นกลุ่มคนจีนใหม่
ที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในประเทศไทย
ซึ่งอาจมีกลุ่มคนไทยบางรายคอยเอื้อประโยชน์ให้ครับ
ข้อมูลผมมี จีนขาว จีนเทา

ไอ้สันขวานเนี่ยมันหากิน

ตัวเองขึ้นมา

ผมจะต้องจำเป็นเปิดเป็นซีรีส์ซีรีส์
สังคมไทยนั้นเป็นสังคมที่ไม่เข้มแข็ง

เดี๋ยวตามดูเรื่องนี้กันต่อไปค่ะ